ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย
คงต้องจับตาดูกันหน่อยนะครับ เพราะวันนี้มีการแจ้งข่าวออกมาจากทางศาล ใช่ค่ะ
รัฐธรรมนูลนะฮะในกรณีคดีของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
อดีตหัวหน้าพักก้าวไกล ตอนนี้เป็น ประธาน ที่ปรึกษา พรรคแล้วใช่ไหมตอนผมอยากได้ประเด็นที่คุณเคลียร์ไปก่อน ก็เป็นกใช่ค่ะ
แต่ยังเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลอยู่นะ สสยังเป็นอยู่นะ สิ่งที่ ยังเป็นอยู่ค่ะ
แต่ว่าถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน จากกรณีเรื่องของถือหุ้นสื่อถูกไหมคะ
นี่จนวันที่แบบต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอแล้วก็ต้องเดินออกมาจากที่ประชุม
รัฐสภา ช่วงโหวตเลือกนายกกันตอนนั้นนะฮะหลังเลือกตั้งนะครับ
แล้วยังมีคดีการหาเสียงของพักเก้าไกลด้วยนะที่ถูกร้องเข้าไปนะฮะ
ที่บอกว่าเขาคาบเกี่ยวเข้ามาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะ
จะไปล้มล้างเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรพวกนี้หรือเปล่านะฮะ
คดีแรกที่กรกตขอให้สารวินิจฉัยสมาชิก การเป็นสมาชิกภาพการเป็นสสของคุณพิธานะฮะ
เนื่องจากการถือครองหุ้นสื่อหุ้นไอทีวีเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
วันนี้สารรัฐมนูลนะครับมีผลการพิจารณาออกมานะฮะ
ที่ไม่ใช่ว่าถูกผิดอะไรยังไงนะฮะหมายถึงแจ้งความคืบหน้านะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยได้ให้มีการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
แล้วผู้ถูกร้องคือคุณพิธาเนี่ยขอขยายระยะเวลาการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาสองครั้ง
ครั้งละสามสิบวัน สารลำนูนก็อนุญาตตามคำขอนะฮะ
ผู้ถูกร้องก็ยื่นคำชี้แจงแค่แก้ข้อกล่าวหามาแล้วนะครับ และศาล รัฐธรรมนูญระบุว่า
ได้ดำเนินการกระบวนการพิจารณามาแล้วจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง
เรียกให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็น
และจัดส่งเอกสารหลักฐานมาจำนวนสิบสองคน วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ
ได้มีการอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยนะฮะ
แต่เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณา ให้รอ คำชี้แจง
และพยานหลักฐานจากบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งสารเรียกไปก่อนหน้านี้
พร้อมกับ กำหนดนัดพิจารณาคดีต่อในวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จริงจริง
ถามว่าตรงนี้เนี่ยแหมต้องต้องรออะไรก็คือรอลุ้นแล้วว่า สิบห้า พฤศจิกายนนี้
วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้เก้านาฬิกาสามสิบนาที ศาลท่านจะบอกว่ายังไง ค่ะ
เมื่อประชุมวันนั้น จะบอกว่าจะต้อง สอบเพิ่มไต่สวนเพิ่ม
หรือ นัดฟังคำพิพากษาเลยหรืออะไรยังไง
นี่นะฮะ อีกหนึ่งคดีนะครับของพรรคก้าวไกลนะฮะแล้วก็ คุณพิธาด้วยนะฮะ
ตอนที่หาเสียงไว้ตอนนั้นนะฮะ คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนะฮะ
ขอให้สารรัฐมนุนวินิจฉัยการกระทำของนายพิธาแล้วก็พักก้าวไกลที่เสนอ
ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพ
เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
คดีนี้สารลำนูนนะครับบอกว่าผู้ถูกร้องทั้งสองได้ยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมบัญชีระบุพยานบุคคล
และบัญชีระบุพยานบุคคลเพิ่มเติม ซึ่งศาลดำเนินกระบวนการพิจารณาและรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วจำนวน สามสิบเจ็ด ครั้ง
และได้อภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณา ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐาน
ตามที่สารรัฐมนูลกำหนดยื่นต่อสารรัฐมนูลภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่รับหนังสือแล้ว
กำหนดนัดพิจารณาคดีต่อในวันและเวลาเดียวกับคดีหุ้นไอทีวี ค่ะ
เท่ากับ สิบห้า พฤศจิกายนก็ต้องรอรุ้นฟังว่าศาลเนี่ยท่านจะว่าอย่างไรต่อเหมือนกัน แต่แสดงว่าการให้ชี้แจงอะ ทั้งสองเคสเลยนะคะ
ให้ขยายเวลาต่างๆในการชี้แจงเนี่ย หมดละ ที่เหลือเนี่ยท่านจะนัดอย่างไรต่อ คดีแรกเรื่องถือหุ้นสื่อหากศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่านายพิธาขาดคุณสมบัติอาจเข้าข่ายความผิด ค่ะ
ตามพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะฮะมาตราหนึ่งห้าหนึ่งซึ่งระบุว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส แต่ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีนะฮะ
ขณะที่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องล้มล้างการปกครองหากศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามีความผิดจริงเนี่ยนะฮะ อันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยมีโทษถึงขั้นยุบพรรคเลยนะฮะ
และกรรมการบริหารพักก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยเป็นเวลาสิบปีนะฮะ

หรือว่าจะ นัดฟังคำพิพากษาวันไหนยังไง